มาดูเหตุการณ์นี้ที่เราเกริ่นไปตั้งแต่ต้นรายการนะครับ
คุณผู้ชมบ่าวสาวรักนิรันดร์
คุณผู้ชมธรรมดาเนี่ยจะเป็นการจัดงานแต่งงานที่ไหนฮะ ที่โรงแรม
โรงแรมสถานที่จัดเลี้ยงบ้านเจ้าบ่าวบ้านเจ้าสาว
แต่งานวิวาครั้งนี้จัดขึ้นที่วัดเพราะอะไร
จัดงานวิวากลางงานศพครับ
คุณผู้ชมเห็นภาพแบบนี้แล้วมันไม่ใช่ภาพในพรีเวดดิ้งภาพแต่งงาน

เจ้าสาวนะคุณผู้ชมบอกไว้ก่อนเลยคือเสียชีวิต
เจ้าบ่าวพยายามสารฝันเจ้าสาวที่จะแต่งงานกัน
ครอบครัวมาพูดคุยกันทั้งแม่ของเจ้าสาวเองนะครับ
รวมถึงทางฝั่งเจ้าบ่าวซึ่งเป็นตำรวจหนุ่มเอง
ก็เลยจะสารฝันฮะจัดงานวิวาในงานศพนี้เลย
งานวิวาครั้งนี้ก็เลยมีทั้งรอยยิ้มมีทั้งน้ำตา
มีทั้งความสุขและความเศร้านะครับ
โดยงานจัดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาที่วัดเกาะเค็ดนอก

จริงแล้วเป็นสารที่จัดงานศพของเจ้าสาว
ก็คือนางสาวสิราวัลสร้อยสนอายุ ยี่สิบเก้า ปี

หรือจริงคืองานศพ

แล้วนี่มีกั้นประตูอะไรแบบเหมือนกับงานแต่งเลย

เจ้าบ่าวคือสิบตำรวจเอกธีรวุฒิกองทอง

เป็นไปตามประเพณีของการแต่งงานเลย

เจ้าสาวเป็นสแตนดี้ที่ไม่มีชีวิตนะครับ
เพราะเจ้าสาวเสียชีวิตไปแล้วนะครับ
ทีนี้เจ้าบ่าวจุดทูปบอกกับวิญญาณของเจ้าสาว
บอกว่าต่อจากนี้ไปไม่ต้องห่วงแล้วนะ
เขาจะคอยดูแลแล้วก็คุ้มครองครอบครัวของเจ้าสาวเอง

ต่อหน้าสักขีพยานคนอื่นนี่ตอนจุดทูปนะ

แล้วดูสิคุณความรู้สึกของคนที่มาร่วมงาน

พี่ม่อนหอมน้องหน่อยหอมน้องนะคะ

ไปก่อนหน้านี้อย่างที่เล่าให้ฟังนะฮะแล้วก็

จะดูแลทั้งครอบครัวของเจ้าสาว

ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วนะครับ

ให้กำลังใจให้กับครอบครัวนี้หน่อยนะ
โอ้โหนี่คนดูหลายคนบอกดูแล้วน้ำตาจะไหลตามเลย
ใช่ค่ะเป็นข่าวที่แบบทั้งเศร้าทั้งสุขอยู่ในข่าวเดียวกันจริง